บ้างไหมคะขโมยนกแก้วค่ะ ขโมยนกแก้วคือนกมันมีราคา
หัวขโมยรายนี้ขี่บิ๊กไบท์มาค่ะคุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายขี่บิ๊กไบท์มาสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ ฮะ
บิ๊กไบท์สีเขียวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะ เออ แล้วจอดถูกที่นะ
จอดตรงกล้องวงจรปิดเลยนะคะตรงร้านสะดวกซื้อนะคะ
แล้วก็เดินไปที่กรงนกแก้วค่ะคืออยู่ห่างจากจุดที่เขาจอดรถประมาณร้อยห้าสิบเมตร
หลังจากนั้นเดินกลับมาที่รถเข็นมอเตอร์ไซค์ไปตรงกรงนกนะคะ
เขาขโมยนกแก้วไปสองตัวแล้วก็ ขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปเออ
ก็มีฝีมือเหมือนกันนะคือเหมือนแบบเอานกแก้วแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แต่อยู่ในสายตาของกล้องวงจรปิด เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเรานะคะสอบถามนายเทวินยนต์อยู่อายุสี่สิบเอ็ดปี
คนที่เป็นผู้โพสต์แล้วก็เป็นเจ้าของนกแก้วที่ถูกขโมยเขาบอกว่าเขาเลี้ยงนกแก้วไว้ในกรงใหญ่
รวมกับนกยูงอีกห้าตัว นกแก้วเนี่ยเอาแยกใส่กรงเล็กไว้กรงละหนึ่งตัว
มารู้ตัวว่านกแก้วทั้งสองตัวหายไปช่วงบ่ายของเมื่อวานคือเขาจะเอาอาหารไปให้นกในกรง
แล้ว นกแก้ว นกแก้วโม่งกับนกแก้วซันคอนัวมันหายไปก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดถึงได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะ
ขโมยไปสองตัวเป็นนกที่เขาเลี้ยงมาได้สองปีนกแก้วโม่งเนี่ยมีราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
นกแก้วซันคอนัว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กๆ คือสิ่งที่มันมากกว่าราคาก็คือความผูกพันเพราะเขาเลี้ยง มันมาค่ะ ฮะ
ดูจากลักษณะท่าทางคือตั้งใจมาเอานก เพราะว่า ตั้งดูดูท่าทางตั้งใจเลยคือจอดจอดรถ จอดรถหน้า ตั้งใจเลย
การเดินดูด้านเราก่อนไหมครับก่อนลงมือก่อเหตุ เอ่อเขา
แล้วก็เขาก็ออกไปเอารถมาจอดใกล้ๆแล้วทีนี้เขาก็มาเอาตัวนกแล้วก็ไปเลย เขามีกรงอะไรมาใส่ไหมครับ แล้วแล้วเขาไป ไม่มีครับ มีมีเป้
สะพายหลังใบหนึ่งแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวมา
คนเลี้ยงสัตว์นะครับสัตว์สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงแบบ นานมีความผูกพันครับผม
เอาไปอย่างนี้ก็คือหัวขโมยแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทางเจ้าของเขาบอกว่าให้รีบเอานกแก้วที่ขโมยไปกลับมาคืน
หลังจากนี้นะคะจะเข้าแจ้งความที่สพไซน้อยค่ะ
นี่แหละค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่คนที่รู้จักก็คงจะจำลักษณะได้นะคะ
ถอดหมวกกันน็อกก็จะประมาณนี้นะคะ
เดินไปที่กรงนกเสร็จแล้วกลับมาเข็นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็เอานกไปสองตัว